ชาวบ้านที่กาญจนบุรีร้องเรียนมานะคะบอกว่าช่วยไปดูให้หน่อย
ไม้กั้นรถไฟชำรุดค่ะอยู่ดีดีก็ลงมากั้น ทาง อ่า
ทั้งที่รถไฟไม่ได้มาสักหน่อย รถก็เลยติดยาว ครับ
ชาวบ้านก็รอเอ๊ะกั้นตั้งนานรถไฟไม่มาสักที
ชาวบ้านก็ต้องตัดสินใจฝ่าไม้กั้นไปพอฝ่าไม้กั้นมันก็ยิ่งเสี่ยงไงพี่อุ๋ย
ใช่ ก็ไม่รู้ว่ารถไฟจะมาเมื่อไหร่เอาเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะ อ่าที่ ตรงจุด ที่กั้น รถไฟบริเวณ ถนนร่มแฝกหมู่สามตำบลปากแพรก
ค่อยที่ว่าจะไอ้นั่น นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถของชาวบ้านนะคะ
ที่เขาบันทึกเอาไว้ตอนที่กำลังจะผ่านทางรถไฟสายกาญจนบุรีธนบุรีครับ
จุดตัดถนนร่มแฝกที่ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรี
เห็นไหมคะไม้มันกั้นอยู่นานมันกั้นแล้วมันไม่ขึ้นเลย
เนี่ยชาวบ้านก็ชะลอก็รถก็ติดกันไงพี่อุ๋ยว่าเอ๊ะจะยังไงดีรถไฟก็ไม่มาสักที
บางคนก็เนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็ตัดสินใจฝ่ามาเลยฝ่าไม้กั้นมาเลย
รถยนต์ก็ต้องสลับกันไปใช่ไหมเหมือนฟันปลาอย่างนี้ เลย ใช่
เพราะมันไม่ขึ้นไงมันไม่ยกขึ้นเลยค่ะ แล้วจะไม่ไปก็ไม่ได้มันต้องผ่าน
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดมันค้างอยู่แบบนี้ถ้าเกิดจังหวะเนี่ย
จังหวะผ่านไปแล้วรถไฟมาทำไงอะ โอ้โหทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ ยุ่งอะสิ
อืม สัญญาณจราจรไม้กั้นทางรถไฟมันขัดข้อง ครับ
มันลงมากั้นขวางถนนแล้วไฟกระพริบตลอดเลย
เหมือนรถไฟจะผ่านตลอดเลยคนที่ไม่รู้
ชำนาญเส้นทางเขาก็งงหยุดรอบ้างอะไรบ้าง
ฝ่าไม้กั้นไปบ้างพอชาวบ้านร้องเรียนแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ของทางรถไฟมาแก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว ครับ
ตอนนี้สัญจรไปมาได้ตามปกติแล้วแต่ชาวบ้านก็แอบกระซิบอีกพี่อุ๋ย
ทำไมฮะ อ๋อเดี๋ยวไม่จะลงมาอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็พังอีก
แป๊บเดียวก็เจ๊งอีกเพราะตรงเนี้ยมันพังประจำเลยอะ
มันชำรุดเป็นประจำค่ะก็อย่าปล่อยให้ชำรุดนะคะ
ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางทางรถไฟก็ไปดูเป็นระยะระยะก็แล้วกัน
ฝากพี่หน่อยนะฮะนะคะเพราะชาวบ้านเขาบอกนี่มันความเป็นความตาย
ใช่มันอันตรายค่ะ ครับเอาเมื่อวาน